ซึ่งก็ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียวไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ราชนาวีครับพลิกสถานการณ์ครับกลับมาชนะบางกอกซิตี้ได้แบบสุดมัน

เกมที่สนามอาคารกีฬาเวทเจ้าถิ่นบางกอกซิตี้นะครับ
ก่อนเกมอยู่อันดับที่ ห้า เปิดบ้านพบกับราชนาวีทีมอันดับที่
ทีมเจ้าถิ่นก็มาในชุดสีเหลืองอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เปิดฉากครึ่งแรกนะครับนาทีที่หกเจ้าถิ่นขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
จากไตรรงเพชรเทียมครับ
แต่ว่าราชนาวีทีมเยือนตามตีเสมอได้นะครับจาก อธิชาประภา
พันธ์ครับ แต่เจ้าถิ่นก็เร่งเครื่องนะครับ
และพีรพลตากิมนอกนาทีที่สิบ
ก็จบครึ่งแรกนะครับบางกอกซิตี้นำห่างสามต่อหนึ่งครับ
กลับมาเล่นในครึ่งหลังนี่เป็นหนังคนละม้วนครับ
เพราะว่าราชนาวีนะครับมาบวกเพิ่มสี่ลูกจาก
นัทธวุฒิน้ำจันทร์นาทีที่ยี่สิบ
วิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์นาทีที่สามสิบ

และอิทธิชาประพาพันธ์นาทีที่สามสิบ
ช่วงท้ายบางกอกซิตี้เจ้าถิ่นได้คืนหนึ่งลูก
จากฟรานซิสโกแจ็คสันแต่ไม่ทันครับจบเกม
ราชนาวีบุกมาชนะบางกอกซิตี้ ห้าต่อ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลในวันนี้มี ห้า คู่นะครับ
ที่เหลืออีก สี่ คู่จะเริ่มแข่งขันเมื่อเวลา

โดยมีนนทบุรีเจอกับสุราธานีชนบุรีบลูเวฟ

คู่นี้เนี่ยจะมีเทปบันทึกภาพการแข่งขันไปออกอากาศในคืนนี้เวลาเที่ยงคืนติดตามรับชมกันได้
ส่วนแบงคอกบีทีเอสเจอกับมภาคขอนแก่น
และมเกษมบัณฑิตเจอกับแคทเอฟซีครับ